ถึงเรื่องความสวยนี่บอกเลยผู้หญิงเราไม่มีใครยอมใคร
ถ้าอยากจะสวยแบบขอให้ฟ้าจัดสรร
อันนั้นต้องไปขอพรแต่อาจจะต้องรอหน่อย
แต่บอกเลยว่างานนี้ขอแพทย์ดีกว่า

มาเมาส์ไม่หยุดคุณผู้ชมบอกว่าตัวจริงอุ๊ยสวยมากนะฮะ

ไม่ต้องแบบว่าเมาว่าหนูหน้าเปลี่ยนไหมยังไง

ไอ้ซีรีส์ที่ว่านี่ก็คืออะไรจ๊ะ
ดังค่ะ นะฮะงัดมา เลยนะคะ จมูกใหม่
ทำเพราะว่าต้องการจะเสริมโงเห้งคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าหมอดูทักบอกว่าให้เธอ
ไปทำในรูปแบบสโลปคนทำดั้งทำศัยกรรมเขารู้จักกันคำนี้
สโลปแบบโค้งมาหน่อย ไล่ระดับมีมิติเปิดรับทรัพย์รับโชคคุณผู้ชม
ซึ่งน้องแป้งร่ำนี่นะกระซิบบอกพลอยมาว่าอะไร
บอกว่าหาเลิกหางยามาในการขึ้นเขียงถูกไหมพลอย

แล้วก็เชื่อไหมว่าพอทำมาปุ๊บมีผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตา
มีงานอะไรก็นึกถึงเรียกใช้แต่เรา
ทุกคนบอกว่าเอ่อให้ไปทำให้มันเหมือนแบบ
มีความเป็น slope เพื่อเปิดรับทรัพย์หน่อย
นี่เสริมโงเห้งไปในตัวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

แต่ว่าสมัยนี้เขาก็ทำศัยกรรมกันทั้งนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องน่าอายใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบอะไรที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ สวยขึ้น ใช่ค่ะ อ่า
แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็เสริมหน่อยใช่ อ่า
ตอนแรกหนูไม่เคยเชื่อไม่ดูเลย
แต่ทีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราถ้าเราแบบเชื่อสักหน่อยมันจะทำอาจจะทำให้ปังขึ้น
หนูก็เลยไปไล่ดูวันว่าของเดือนนี้มีวันไหนบ้างที่ทำแล้ว
ปัง ปรากฏว่ามันตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ใช่หนูก็เลยไปทำมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี้ ก็ต้องเช็คหมอเช็คคลินิกเช็คโรงพยาบาลที่ถูกที่ควรด้วยไม่ใช่เช็คแต่ฤกษ์งามยามดี ของน้อง แป้งเนี่ยเช็คมาทุกอย่างแล้วนี่ ครั้งที่สองซีรีส์อันที่สองเนี่ยจะนำพาความปังคูณสองทวีคูณ อืม ต้อง ค่ะ ค่ะ ใช่ อุ๊ยงั้นเราซีรีส์